เตือนภัยกันบนท้องถนนค่ะคุณผู้ชมเวลาจะเลี้ยวรถเนี่ยต้องระวังให้ดีนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบกระบะคันนี้เขาเลี้ยวแบบตัดเลนแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้เลยค่ะ ครับ
เนี่ยค่ะกระบะขับมาแล้วนะลูกศรสีแดงแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเหมือนกับเขาชิดขอบทางแต่นี่
จู่ก็หักขวาแล้วรถข้างหลังที่ตามมาคุณผู้ชม
คันนั้นเขาเป็นรถกู้ชีพกู้ภัยก็แฉลบเฉียวชนกันไปสิคะ

อันนี้ต้องระวังด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนป่วยเอาเดี๋ยวก็จะหนักขึ้นไปอีกนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจุดตรงนี้คือถนนอ่าวลึกแหลมศักดิ์ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
แล้วรถอีซูซูตอนครึ่งสีเทาเนี่ยมีนายเสกสรรประเสริฐดีเป็นคนขับ
เขาขับอยู่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละลูกศรเหมือนกับเขาจะเลี้ยวทางทางซ้ายเขาด้วยซ้ำ
เพราะเขาชิดขอบทางแต่จู่อีท่าไหนไม่รู้เลี้ยวแบบตัดเลนแบบนี้
รถที่ตามมาข้างหลังเป็นรถกู้ชีพของอบตแหลมศักดิ์ที่มีนายชัยเชษฐ์อาทิตย์ลับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพของอบตแหลมศักดิ์เนี่ยเขาพยายามแล้วนะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
คือหักแซงขึ้นไปแต่ก็ไม่ทันนะคะได้รับความเสียหายทั้งสองคันเลย
แต่เหตุการณ์นี้ในรถกู้ชีพไม่ได้มีคนเจ็บอยู่
ดังนั้นเหตุการณ์นี้เลยไม่ได้มีใครเจ็บนะคะซึ่งก็เตือนสติคนใช้รถใช้ถนนนั่นแหละค่ะ
เวลาจะเลี้ยวเนี่ยต้องดูก่อนนะ
ไม่งั้นเกิดอุบัติเหตุ ขอดูคลิปอีกทีได้ไหม
เมื่อกี้เขาเปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่านะฮะเออดูคลิปอีกที
หรือมองไม่เห็น ดูจังหวะนี้ นี่ดูจังหวะนี้
เหมือนจะไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ ไม่เปิดไฟเลี้ยวเลย
คันข้างหลังเขาก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ ใช่ค่ะแล้วมันเลี้ยวข้ามตัดเลนมาแบบนี้
แต่ตอนนี้ตำรวจที่สพอ่าวลึกจะเชิญคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเลย
ไปพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวต้องชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไปด้วยนะคะ นะครับ
อะแล้วก็มีคำเปิดเผยออกมาว่ารถกู้ชีพคันนั้นเนี่ย
ไม่ได้มีผู้ป่วยอยู่นะ เพราะปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ